การบริหารจัดการน้ำยังคงเป็นสิ่งที่ประเทศไทยนั้นจำเป็นจะต้องบริหารจัดการให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
จะทำให้ไทยรวมถึงประเทศต่างๆ ในลุ่มน้ำโขงนั้นเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ในการบริหารทรัพยากรธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น
เกี่ยวกับอวกาศซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงที่คนทั่วไปยากที่จะเข้าถึงนะครับ
มาใช้เป็นฐานข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำไปใช้ในการวิเคราะห์เพื่อบริหารทรัพยากรธรรมชาติ
ป้องกันภัยธรรมชาติรวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม
ซึ่งถือว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีจากอวกาศ
นำมาสู่ชุมชนและหมู่บ้านครับ

ในการใช้ข้อมูลดาวเทียมและระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์
วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดการกับความเสี่ยง

อาจได้รับผลจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
สิ่งสำคัญในการวางแผนรับมือในอนาคต

เพื่อดูแนวโน้มของสิ่งที่ได้เกิดขึ้น One of the examples that I like to use is the ancient Maya. Uh, the ancient Maya was one
แดนบอกว่าชาวมายาเคยมีอารยธรรมที่ก้าวหน้า
สามารถทำนายความเป็นไปของโลกและดวงดาวได้
แต่กลับต้องล่มสลายเพราะตัดต้นไม้สร้างเมือง
ผลที่ตามมาก็คือฝนตกน้อยลง
ทำให้เกิดภาวะแรงและทำให้วัฒนธรรมล่มสลายในที่สุด
แต่ถ้าชาวมายามีเทคโนโลยีดาวเทียมที่เชื่อมโยงจากอวกาศลงมาสู่หมู่บ้านได้

ก็คงมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายและไม่ต้องล่มสลาย
ซึ่งปัจจุบันเรามีข้อมูลที่ดูย้อนหลังไปได้ถึง สี่สิบ ปี
ที่สามารถจะเอามาวิเคราะห์และช่วยในการตัดสินใจได้
ซึ่งปัจจุบันครอบคลุม สามสิบ ประเทศ
ในแอฟริกา เทือกเขาหิมาลัย และล่าสุดคือแม่น้ำโขงตอนล่าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะแปลงข้อมูลดิบออกมาในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายขึ้น
อาชูทอส ลีเม่ นักวิทยาศาสตร์ในโครงการบอกว่า
ข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลเปิดที่ใครก็สามารถจะเข้าไปดูได้
แต่ก็ต้องมีการแปลงข้อมูลตามโปรแกรมที่ออกแบบเอาไว้
เพื่อทำให้เข้าใจง่ายและปรากฏบนจอมอนิเตอร์อย่างที่เห็น
So here we have we, are, we have selected Thailand and we are looking at the and at, at the rainfall that it received in last thirty-five years. อชู ทอสบอ กว่าที่เห็นอยู่นี้ก็คื อข้อมูลของฝน ที่ตกในป ระเทศไทย And uh,
ในช่วง สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา เป็นข้อมูลดาวเทียมที่เก็บทุกวัน
ซึ่งจะเห็นการเปลี่ยนแปลง และเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับรูปแบบที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ก็จะสามารถเห็นได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก หก เดือนข้างหน้า
การขยายตัวของเมือง การทำลายระบบนิเวศวิทยาได้ด้วย
บิลคลอสสันเจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการเซอร์เวียในแถบลุ่มน้ำโขงตอนล่างบอกว่า
หัวใจสำคัญของโครงการคือทำตามความต้องการของหน่วยงานในพื้นที่
ซึ่งปัญหาเร่งด่วนที่พบก็คือบริหารจัดการน้ำ
So one of the things that we've selected A D P C is working on in this first year. บิลบอ กว่าสิ่ ง ที่ทำตอน นี้ก็คือเครื่อง มือ ทำ พื้นที่น้ำ ท่ว ม
โดยดูย้อนหลังข้อมูลดาวเทียมในช่วง ยี่สิบ ปี ว่าน้ำท่วมพื้นที่ไหนบ่อย
ซึ่งก็จะต่อยอดให้ผู้ใช้ข้อมูลเข้าใจสภาพน้ำท่วม
ด้วยการอบรมให้เจ้าหน้าที่สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้อย่างถูกต้อง
โดยตอนนี้ก็ได้อบรมทั้งในเวียดนามกัมพูชาและก็ไทย
สำหรับเครื่องมือที่ออกแบบมาสำหรับลุ่มน้ำโขงตอนล่าง
ไม่ใช่แค่การสังเกตพื้นที่น้ำท่วมเท่านั้น
แต่ยังใช้ในการคาดการณ์พื้นที่ที่น้ำจะท่วม

ที่จะสามารถระบุพิกัดที่เกิดได้อย่างรวดเร็ว
เพื่อการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที
ทำงานร่วมกับศูนย์เตรียมรับมือภัยพิบัติในภูมิภาค
ที่มีสำนักงานอยู่ในประเทศไทย
ชัยรัฐถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน